ช่วงนี้นะเราก็ต้องร่วมมือกันด้วยการอยู่บ้าน
กิจกรรมงานแสดงงานบันเทิงเขาก็งดหมด
ป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า วัน
วันเปิดอินสตาแกรมเปิดเฟซบุ๊กนะ

เยอะจริงค่ะอยากให้ไปดูคลิปสนุกนี้ค่ะ
สาวนะคะเขาก็เป็นหมอลำนี่แหละ
ปกติเขาก็มีงานแห่อะไรแบบนี้นะแต่ช่วงนี้ก็ต้องอยู่บ้าน
โอ้โหแล้วเขาสนุก สนุกคนดูเป็นแสนแสนอะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนนะคะ อืม

ง สามเพลงพร้อมกันบ่ได้ ขอใจหมอลำเด้อจ้าเด้อ นี่คือน้องเขาสนุกมากนะ
ปกติอยู่บนรถแห่ใช่ไหมฮะ

น้องโอมกับน้องพินโอมออนอุมา

ห่าวสาวชัยภูมิเขาเป็นนักร้องประจำวงรถแห่ร็อกเกิบเสีย
ร็อกเกือบเสีย ที่ชัยภูมิ นี่
งานเราบอกว่าตอนนี้น้องเขากำลังไลฟ์สดอยู่

นี่ไงโอ้สวัสดีจ้า

ชมฮะขอบคุณมากที่สร้างความสุขให้คนไทยในช่วงเวลานี้
คือเขาไม่ได้เปิดรับเงินอะไรนะ
ไม่ได้ขึ้นเลขบัญชีอะไรเพื่อหวังเงินนะ

น้องเขาบอกขอแค่ยอดแชร์ยอดไลค์พอ

กดไลค์กดแชร์หรือจ้างงาน
หลังหมดโควิดสิบเก้าระบาดจ้างล่วงหน้าเลย
จองคิวกันได้เลยเดี๋ยวน้องเข้าไปโชว์ตัวให้ไปร้องเพลงให้แบบนี้
โอ้โหนี่มันจริงจริงนะ คนก็ถึงชอบดูแบบ สนุกสนุก
เวลามีพวกรถแห่อะไรพวกนี้ใช่ไหมเนี่ยน้องนี่เขาโอ้โหมืออาชีพเลยนะครับ
ตอนนี้น้องเขาไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมเราลองฟังเสียงที่น้องเขาไลฟ์สดตอนนี้หน่อยได้ไหม
ก่อนจะไปฟังเสียงที่น้องที่เราสัมภาษณ์มานะฮะลองดูน้องเขาไลฟ์สดตอนนี้ก่อน
โอ้โหนี่มันจริงๆนะ คนก็ถึงชอบดูแบบเวลามีพวกรถแห่อะไรพวกนี้ใช่ ไหมเนี่ย สนุกสนุก ใช่
น้องนี่เขาโอ้โหมืออาชีพเลยนะครับ ตอนนี้น้องเขาไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมเราลองฟังเสียงที่น้องเขาไลฟ์สดตอน

สองสาวเขาจัดให้ จัดให้ไทยรัฐนิวโชว์เลยนะ โอ้น่ารักค่ะสนุกค่ะสนุก จัดให้สดๆเลย
ก็สองสาวนะครับได้ฝากกับทีมข่าวของเราขอขอบคุณแฟนทุกคนที่ติดตามชมนะฮะ

โอ้โห พี่หาวสาวชัยภูมิค่ะ เอาสองคน

แต่ว่าความดังในโลกออนไลน์ของน้องตอนนี้
ครับ อันนี้อันนี้สดๆของน้องเขา ความดังในโลกออนไลน์เพียงข้ามคืนเนี่ยทำให้ตอนนี้สองสาวมีงานจ้างเข้ามาเยอะเลยนะฮะ จ้างรีวิวสินค้านี่ก็มี
จ้างให้ไปไลฟ์เฟซบุ๊คแบบนี้ ที่โชว์รูมรถยนต์ก็มี
น้องเขาไม่รับนะครับบอกว่าให้ค่าจ้างหลักแสนน้องเขายังไม่เอาเลยนะฮะ
เขาปฏิเสธไปหมดนะครับไม่สนับสนุนเรื่องผิดกฎหมาย
แต่งานอย่างอื่นเนี่ยน้องเขาบอกเขายินดีค่ะอ่า
เงินบริจาคน้องเขาไม่ปักหมุดไม่บริจาคไม่รับบริจาคอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ทั้งสองคนบอกว่าตอนนี้นะฮะตอนแรกเลยนะที่เริ่มไลฟ์เฟซบุ๊กนะ
คนดูเนี่ยยี่สิบวิว ค่ะ
ขยับมาเป็นร้อยสามร้อยห้าร้อยก็มี มีวันหนึ่งไปถึงหกพัน
สองคนนี้กอดกันกรี๊ด ดีใจ
แต่ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาไลฟ์เฟซบุ๊คของน้องเขา แปดหมื่นหกพัน นะที่คนดูนะครับ
แล้วก็แชร์ไปเกินแสนแล้วยอดวิวหลังจากจบไลฟ์ทะลุหนึ่งล้านวิว
โอ้นี่ฮะนี่ไลฟ์ล่าสุดณปัจจุบัน
ท่านที่อยากจะจ้างงานก็จดจำน้องเขาไว้เสร็จโควิดสิบเก้าก็ช่วยๆกัน
เพราะตอนนี้น้องเขาก็ช่วยให้ความสุขกับคนไทยนะฮะ
ในการที่จะได้คลายจากความเครียดกันบ้างในช่วงเวลานี้นะครับ
ก็ขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะเพราะว่าดาราศิลปินนักร้อง
หลายคนนะครับที่สร้างความบันเทิงให้กับคนไทยในช่วงเวลานี้ผ่านทางสังคมออนไลน์